มีนายแบบต่างชาติคนหนึ่งเขาไปพักโรงแรมในกรุงเทพ
แล้วเขาไปเห็นโรงแรมเนี่ยปล่อยควันดำออกมา
ของโรงแรมสิ่งที่ได้ตอบกลับมาคือ
วางสายใส่แบบนี้คือเขาไม่สนใจเลยว่า
เรื่องของควันดำมันเกิดขึ้นมานะครับ
ไปดูกันหน่อยเป็นคลิปนี้คุณผู้ชมความยาวสักประมาณสามสิบวินาทีได้
นี่ ดูสิฮะ คือมันมีควันดำขโมงเนี่ยถูกปล่อยออกมาจากปล่องของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ดำปีเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับนะฮะคือแน่นอนครับกรุงเทพฝุ่นมันเยอะอยู่แล้วอะ
มันยังเป็นปัญหามากขนาดนี้โรงเรียนก็ต้องสั่งปิด
แต่ว่าเอ๊ะทำไมโรงแรมนี้ถึงปล่อยให้มีการปล่อยควันดำออกมาขนาดนี้
แล้วก็ไม่ใส่ใจในการช่วยกันแก้ปัญหาเลยเนี่ยครับ
เป็นในแบบหนุ่มแล้วก็เป็นคนที่ไปทำอาชีพเป็นติวเตอร์สอนภาษาด้วย
นำคลิปนี้ไปโพสต์พร้อมข้อความบอกว่า
ผมเนี่ยได้โทรหาโรงแรมนี้เรื่องควันที่ถูกปล่อยออกมาจากปล่องของโรงแรม

แล้วสิ่งที่ผมได้คือเขาวางสายใส่ผม

คือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเรื่องของฟืนไฟอะไรใช่ไหม

แน่นอนครับเรื่องนี้ชาวเน็ตเห็นภาพกันแล้วโอ้โหขุดคุย
โรงแรมนี้คือโรงแรมอะไรครับ
สุดท้ายก็ทราบว่าโรงแรมที่พ่นควันดำออกมาคือ
จากนั้นชาวเน็ตก็เข้าไปโพสต์ตำหนิโรงแรม
ในสื่อโซเชียลของโรงแรมเอง
ทำให้เวลาต่อมาครับโรงแรมทนไม่ไหวครับ
ออกแถลงการนี่ออกแถลงการขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชี้แจงว่าสิ่งที่เห็นมันเกิดจากความผิดปกติ
ระหว่างการเปลี่ยนระบบทำความร้อน
ส่งผลให้มีกลุ่มควันดำประมาณสักสิบห้านาที
ออกมาหลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ยืนยันไม่ได้วางสายใส่นายซันนี่ที่โทรไปแจ้งเพียงแต่ว่าสายหลุด
เขาบอกว่าสายหลุดไม่ได้วางสายใส่
แล้วนายซันนี่ก็ไม่โทรกลับมาใหม่เองเท่านั้น
อย่างนี้นะ เอาองค์การโทรศัพท์ไปดูหน่อยนะคะว่า

อย่างน้อยต้องช่วยกันนะครับเรื่องของฝุ่นควันนะ